รูปให้ให้ฟังหน่อย ช่วยถ่ายให้ให้หน่อยครับ พี่เอกพี่เอก

กล้องนี้ลูกพี่จ๋า
น้องเขาไม่ค่อยมอง เขาไม่มองวันนี้ไม่เป็นไรก็ไม่ตื่น
ซื้อมาให้น้อง แต่เดี๋ยวต้องบอก อ๋อ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากอันนั้น อ่าเช็ดมือด้วย
เช็ดมือด้วย เชิญให้มา แต่ว่าต้องรีบทานเพราะว่าเป็นเค้กของ ไหน ดูดิ เซลฟี่ เอาแขน เสื้อก่อนมา